การวางโปรแกรมอุ่นเครื่องสี่นัดของทีมบอลหญิงนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็สร้างทีมในอนาคตเพื่อบอลโลกในสมัยหน้านะครับ
ฝรั่งเศสแล้วก็ชิงแชมป์อาเซียนล่าสุดเนี่ยก็มีนักเตะลูกครึ่งมาทดสอบฝีเท้าครับ
นักเตะคนนี้ที่มีการลงข่าวกันมานั้นก็คือ ฟิลิปป้าสายยาโวนะครับ
เป็นลูกครึ่งไทยลาวสัญชาติสวีเดนพ่อแม่เนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยลาวแต่ว่าย้ายไปอยู่สวีเดนนะครับ
ก็มาร่วมทดสอบฝีเท้าด้วยแล้วก็มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ผู้จัดการทีมเผยว่า หลังจากคว้าตัวไปบอลโลกปี สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ก็มีลูกครึ่งหลายคนเนี่ยส่งโปรไฟล์เข้ามาให้กับทางโค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนในพิจารณา
หลังจากดูเทปการเล่นก็เลยไปเรียกน้องเดียชื่อเล่นเนี่ยนะครับก็คือฟิลิปป้าสยาวงเนี่ย
ที่เล่นกองหลังให้กับสโมสรทางฮิตทาอีเคในดิวิชั่นสองของสวีเดนมาทดสอบดู
แล้วก็มีหลายคนน่าสนใจก็เป็นข้อมูลที่ใช้ในการวางแผนเตรียมทีมระยะยาว
แล้วก็สร้างการแข่งขันในทีม
หากว่าได้ช้างเผือกมาแบบที่เราได้มิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงมา

คือต้องดูว่าถ้ามาหลายคนแล้วยกระดับทีมเนี่ยโอ้โห

การแข่งขันในทีมสูงนี้ยกระดับฟุตบอลหญิงจริงครับ แล้วก็การอุ่นเครื่องสี่นัดนะครับ
พบกับทางมาเลเซียสองนัดวันที่แปดแล้วก็สิบมิถุนายนที่ชนบุรีต่อด้วยเจอเมียนมาอีกสองนัดนะครับ
สิบสอง และ สิบหก มิถุนายนที่มกรุงเทพธนบุรีเพื่อให้ดาวรุ่งได้สัมผัสเกม
แล้วก็เก็บประสบการณ์อย่างต่อเนื่องก่อนไปป้องกันแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซีย สามสิบ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม
รอบแรกในไทยอยู่กลุ่ม A นะครับ เจอกับทางออสเตรเลียในชุด ยู ยี่สิบสาม มาเลเซีย ติมอร์เลสเต้ แล้วก็กัมพูชาครับ